โอ้โห น้องล้มขวางด้วย นี่มอเตอร์ไซค์หยุดทัน
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก สิงหาคม สามทุ่มที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ
ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าน้องเป็นอะไรน้องคลุ้มคลั่งหรือเกิดอะไรขึ้น
ไม่สบายหรือยังไงหรือเปล่าทำไมมาวิ่งให้รถจะชนอย่างนี้
แถมบอกอุ๊ยแล้วน้องโดนรุมทำร้ายด้วยหรือว่าทะเลาะอะไรกันมา
เขาบอกว่าจริงแล้วเห็นไหมผู้หญิงเสื้อลายที่จับน้องกับผู้หญิงเสื้อดำ
ที่เมื่อกี้เหมือนกับเอาเท้าถีบน้องขึ้นรถคันเดียวกับน้องไปนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อกี้ถ้าฟังเสียงในคลิปเนี่ยแม่เป็นคนขับรถมารับแปลว่าคือครอบครัวน้องนะ

เราก็เลยต้องไปสอบถามว่าไอ้ตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไง
คือได้ความมาว่า ผู้อำนวยการต้องไปถามจากผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดสุวรรณรังสรรค์ค่ะ
คือโรงเรียนรู้เรื่องแล้วเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นน้องที่โรงเรียนนี้ใช่ไหม
ก็ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ปกครองของน้อง
แล้วก็ใครมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยก็ไปถามหมดนั่นแหละ
ศึกษาระยองเขตหนึ่งเขากำชับมาเหมือนกัน
ว่าต้องมีการทำหนังสือรายงานไปหน่วยงานต้นสังกัดด้วย
และให้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก

เดี๋ยวลองฟังเสียงของพอก่อนนะคะ
ฟังจากที่ผอชี้แจงก็คือว่า
น้องไม่ได้ป่วยไม่ได้คลุ้มคลั่งไม่ได้เมายาไม่ได้เกเร
แต่ว่าคือน้องอายุสิบห้า

ไม่เคยดื่มเหล้ามาก่อนไม่เคยแตะต้องแอลกอฮอลมาก่อนเลยอ๋อเหรอ
ก็รู้สึกว่าสิบห้าก็เป็นนางสาวกันแล้วใช่ไหม

อยากลองแบบเราลองไปกินเหล้ากันไหม
เราเห็นคนอื่นเขาดื่มกันเยอะเราลองดื่มกันดูไหม
ก็คือไปดื่มเหล้ากันกับเพื่อนเห็นบอกว่าหายไปครึ่งข้อนวันนะคะ

พ่อแม่ก็เป็นห่วงหายไปเลยติดต่อไม่ได้
พอกลับมาที่บ้านปุ๊บตามภาษาแม่เนาะลูกสาวด้วยไง
แม่ก็ดุด่าว่ากล่าวตำหนิตักเตือนเลยป้าก็เหมือนกัน

พอโดนตำหนิโดนด่วนแล้วก็น้องก็
กลัวด้วยโกรธด้วยอาจจะติดเมามานิดหน่อยด้วย

เพราะแม่กับป้าโกรธมากเพราะเป็นห่วงมากไง
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์นั้นคือจังหวะน้องวิ่งหนีมา
ดันวิ่งมาลงถนนแล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่นี้พอดี
แต่ดีที่เขาเบรกทันแล้วน้องก็เป็นจังหวะน้องล้ม
นะคะเพราะว่าครูประจำชั้นของน้องเองก็บอกว่า

น้องไม่เคยสร้างปัญหาอะไรไม่ได้เป็นเด็กมีปัญหาไม่เกเรเลย
ตั้งใจเรียนทำงานตามที่ได้รับมอบหมายทุกอย่าง
แถมยังเป็นเหรัญยิกสภานักเรียนด้วยซ้ำ
แต่อารมณ์วัยรุ่นนั่นแหละคุณบางทีก็อาจจะอยากรู้อยากลองไงคะ
ผู้ปกครองของน้องเองก็เล่านะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
น้องไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวเลย
ไม่เคยแตะต้องยุ่งเกี่ยวของมืนเมาอะไรทั้งสิ้น
คือครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบเหมือนน้องอยากรู้อยากลอง
แล้วก็เลยเหมือนลองไปดื่มอะค่ะ
คุณแม่บอกว่าอยากจะฝากถึงเด็กคนอื่นที่กำลังโต
ที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเหมือนกันอยากรู้อยากลองอะไรแบบนี้
อยากให้คิดให้เยอะเพราะว่ามันไม่รู้เลยว่า
ผลที่ออกมา มันอันตรายแค่ไหน น้องไม่เคยแตะตั้งแต่แม่เลี้ยงเขามานะตั้งแต่คลอดมาน้องไม่เคยแตะของมึนเมานี่เป็นครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็อยากจะฝากเนาะน้องๆทั้งลูกหลานทั้งหลายที่กำลังเริ่มโต
ก็อยากให้คิดให้มากนะลูกนะการเรียนหนูยังอนาคตหนูยังอีกยาวไกล
ก็อยากจะให้แบบว่าคือแบบว่าไม่ต้องไปหมกมุ่นสิ่งอบายมุกทั้งหลายเนาะ
ไม่ใช่ของดี คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนแต่ละคน
ถ้าเกิดสมมุติว่าทำอะไรผิดหนูแต่ละคนสามารถตักเตือนเขาได้
เพื่อนกันรักกันก็ตักเตือนเขาได้
ก็เคราะห์ดีที่ไม่ได้เกิดอะไรอันตรายขึ้นแต่ว่าก็จริงที่คุณแม่บอกนะคะ
คือจะรู้จะรองอะไรเนี่ยบางทีปรึกษาผู้ปกครองอันนี้ต้องสองฝ่ายนะ
เด็กก็ต้องไว้ใจพ่อแม่พ่อแม่ก็ต้องพยายามเข้าใจลูกในความเป็นวัยรุ่น
ที่เขาอยากจะรู้อยากจะลองอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอธิบายพูดคุยกัน
แล้วก็เพื่อนด้วยฝากด้วยนะครับ